คุณผู้ชมค่ะขณะนี้ประสบกรณิกรทั่วทุกหมู่เหล่านะคะ
ก็ยังคงร่วมเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังค่ะ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับเหล่าศิลปินดาราที่ร่วมเดินทางไปเป็นจิตอาสานะคะ
แต่ก็บอกถึงความรู้สึกที่มีบรรดา
ประสบกรณิกรที่มาร่วมถ่ายรูปคู่บอกว่าขณะนี้คงเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสม
เพราะว่าประเทศไทยอยู่ในห่วงของความโศกเศร้าค่ะ
บรรยากาศบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
ยังคงมีประชาชนเดินทางไปแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องทุกวัน
เหล่าจิตอาสาที่นำอาหารและเครื่องดื่มไปแจกจ่าย
ให้กับผู้คนที่เดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าว
เช่นเดียวกับเหล่าคนบันเทิงหลากค่ายหลายสังกัด
ที่ขอทำความดีตอบแทนสังคม
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่จะได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ
และกลายเป็นภาพที่ชินตาทินชินตา
เมื่อทุกคนต่างหยิบโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูป
เพื่อมาบันทึกภาพของเหล่าดารานักแสดง
ทำให้จากบรรยากาศที่โศกเศร้าเปลี่ยนไปเป็นรอยยิ้มขึ้นมาได้ในพริบตา
แต่ช่วงเวลานี้คงจะไม่ค่อยเหมาะสม
เมื่อมีเสียงสะท้อนจากเหล่าดาราอย่างมากกี้ราศีและป๊อกพัศรกร
แสดงความรู้สึกผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่า
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สะดวกให้ถ่ายรูปคู่ในตอนนั้น
ในช่วงเวลาแบบนี้น่าจะเข้าใจกันนะคะ
ซึ่งก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์ค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น

เช่นเดียวกับผู้จัดการส่วนตัวของสองนางเอกสาวใหม่ดาลิกา

ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ชี้แจงเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ได้นำเสื้อยืดริบบิ้นสีดำไปแจกให้กับประชาชน
ร่วมเดินทางไปยังท้องสนามหลวง
ทำให้ผู้คนบริเวณดังกล่าวแห่เข้ามาถ่ายภาพ

ต้องเข้ามาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อย
คุมสถานการณ์ให้เป็นระเบียบ
ทางด้านนักแสดงหนุ่มปั้นจันปรมะ
ที่เดินทางไปทำหน้าที่จิตอาสายังท้องสนามหลวงเช่นกันนะคะ

เหตุการณ์ที่พบเจอมาด้วยตัวเอง
โดยตำหนิไปยังคนที่ตั้งใจเพียงแค่มารับของแจก

ประสงค์ที่หลายคนตั้งใจเดินทางมาเพื่อแสดงความอาลัย

วอนขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปยังท้องสนามหลวง
และพระบรมมหาราชวังอยู่ในความสงบเรียบร้อย
เนื่องจากตอนนี้ทั่วทั้งประเทศยังคงอยู่ในภาวะโศกเศร้า
ด้านปั้นจันก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเจตนาอีกครั้ง
ว่าข้อความก่อนหน้านี้ไม่ได้เจาะจงที่จะว่าใครหรือดูถูกน้ำใจของใคร
ต้องการสะท้อนไปยังคนที่จิตใจไม่บริสุทธิ์เท่านั้น
ซึ่งตัวเองก็เป็นประชาชนคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โดยทิ้งท้ายว่าขอบคุณหลายคนที่เข้าใจและขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด